คุณผู้ชมครับจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เนี่ย
เราจะพาคุณผู้ชมไปดูคลิปที่เราไปรวบรวมมา
ในช่วงเวลาบางจังหวะที่มีการยิงเสียงปืนดัง
ช่วงจังหวะที่มีคนวิ่งหนีกันอย่างชุนละมุนนะฮะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมลองไปดูคลิปแรกกันก่อนเลยนะฮะ มีคนยิงกันมึง
อันนี้เป็นคลิปแรกที่ได้ยินเสียงปืน
สักประมาณสี่นัดนะ นะถ้าดูจากในคลิปนะครับ อืมค่ะ
อันนี้ สิบหกหนึ่งหนึ่ง ฮะนะครับ สี่โมงสิบเอ็ดนาที
คือชั้นนี้เนี่ยเอาจริงแล้วเนี่ยคนแทบจะเรียกได้ว่าเยอะที่สุด
ถ้าไม่นับว่าเมื่อวานมีอีเวนต์ข้างบน นะครับ ค่ะ
โดยทั่วไปเนี่ยนะครับโอ้โหเด็กเลิกเรียนนะครับ
คนมากินข้าวคนไทยต่างชาติ
จากนี้ครับอันนี้มีภาพอีกมุมนะครับ
ขณะที่ไปใช้บริการภายในห้างครับ
ตอนนั้นเนี่ยเอาจริงตอนปืนมันดังนัดแรกเนี่ย

บางคนพอรู้แล้วเนี่ยก็เริ่มวิ่งหนีตายเอาตัวรอด
คุณผู้ชมก็ดูภาพไปด้วยนะฮะเนี่ยครับ
เริ่มวิ่งหนีหาทางเอาตัวรอดกันแล้วนะคะ

ด้านล่างนะนะครับเดินออกมาเนี่ยนักท่องเที่ยวคนที่รู้แล้วเนี่ยนะครับ
จะเห็นนักท่องเที่ยวนักเรียนก็มีนะคะคุณผู้ชม
คือออกมาหน้าห้างแล้วก็อุ้มลูกจูงหลานเนี่ยค่ะนี่คือ
คือที่คุณกายบอกว่าใช้เวลาประมาณสักร่วมๆชั่วโมง

แต่มันเป็นชั่วโมงที่ยาวนานมากนะ
สำหรับคนที่เผชิญเหตุตรงนี้นะคะ ใช่นะครับ

อีกหนึ่งคนที่ต้องชื่นชมมากเลยนะฮะ
ภาพตอนนี้เนี่ยคุณผู้ชมครับ
มันจะมีจังหวะที่คือเขาพยายามช่วยเหลือ
คนที่ติดค้างออกมาให้หมดนะฮะนี่มีการ
คลิปเอาไว้นะครับซึ่งปรากฏว่าในคลิปดังกล่าวเนี่ยถ้าคุณผู้ชมดูดีๆเนี่ยนะครับ
มันจะมีเสียงปืนดังด้วยคือเขาก็ช่วยจนวินาทีสุดท้ายเลย
คือแบบว่าเอาชีวิตตัวเองไปเสี่ยงนะฮะก็ทำงานอย่างเต็มที่นะครับ
นี่ต้องชื่นชมจริงๆเดี๋ยวเดี๋ยวลองไปดูคลิปในส่วนนั้นที่เราตัดมาให้ดูหน่อยฮะ ค่ะ

นะครับแล้วก็ตรงท้ายคลิปได้ยินเสียงปืนเนี่ย
กับผู้ก่อเหตุมากจริงๆเสียงปืนเนี่ยดังมากนะคะแต่ว่าคลิปนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่ง
ที่ทำให้เราเห็นเลยว่าการทำงานของเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเมื่อวานนี้คือ
น่าชื่นชมมากจริงๆ พยายามจะช่วยเหลือนะคะครับ
ลูกค้าของห้างหรือนักท่องเที่ยวที่อยู่ในนั้นเนี่ย
ให้มากที่สุดอย่างเต็มความสามารถ ครับ